คุณผู้ชมคะจับตัวได้แล้วนะคะคนร้ายรายนี้ที่ถูกตั้งฉายาให้ว่าเป็นโจรกางเกงใน ครับ
คือร้านที่ขายอุปกรณ์ไอทีโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ค่ะพี่อุ๋ยครับ
จังหวะที่เขาก่อเหตุอันนี้คือภาพวันที่สามกรกฎาคมใส่กางเกงในตัวเดียวจริงๆนะคะ
พอจับได้ปุ๊บสองคำถามที่ต้องถามโจรหนึ่งทำไมต้องใส่กางเกงในตัวเดียว
ใส่เกงในตัวเดียวก็เพราะว่ามันมั่นใจเวลาก่อเหตุมั่นใจกว่าใส่เสื้อผ้า

นี่คือคำตอบของเขาพี่อุ๋ยนี่นะคะคนร้ายนะคะนายเจ๊อิสมาแอร์ฮามะหรือคำ

สามกรกฎาคมนี้ใส่กางเกงในไปขโมยของได้ทรัพย์สินไปเยอะนะ
ร้อยยี่สิบแปดรายการมูลค่าเกือบสองล้านนะคะนี่ค่ะ
ตอนที่ไปบุกจับนะคะ แล้วก่อเหตุหลายที่ที่คุณผู้ชมเห็นภาพที่ทีมงานของเราขึ้นใช่ไหมคะ
เก้าคดีเก้าพื้นที่ยัดลาพัทธลุงสงขลาหนองบัวลำพูอุบลราชธานีประจวบคิรีขันธ์
ทีนี้ค่ะพอจับได้ของกลางที่ไปจับนี่นะคะ ครับ
ของกลางก็คือมือถือสามสิบเอ็ดเครื่อง โอ้โห
ค้นห้องพักซอยรามคำแหงมีของกลางโทรศัพท์มือถืออีกห้าสิบแปดเครื่อง
คำแหงสองที่รวมแล้วเนี่ยมือถืออุ้ยแปดสิบเก้าเครื่อง แปดสิบเก้าเครื่องที่หนึ่งสามสิบเอ็ดอีกที่หนึ่ง ห้าสิบแปด โอ้โห คือเครื่องหนึ่งก็หลายหมื่นนะฮะ เขารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง ครับ
หนีมาอยู่คอนโดย่านลาดพร้าวแล้วก็เปิดห้องพักแถวรามคำแหงด้วย
เอาไว้ซ่อนมือถือค่ะอืม
แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมแหละคำตอบของเขาก็ดูงงเหมือนกันนะคะ

ก็เลยตั้งใจจะขโมยร้านนี้เท่านั้น

ชอบใส่เกงในตัวเดียวตอนก่อเหตุเพราะมั่นใจมั่นใจกว่าตอนใส่เสื้อผ้า
คนร้ายสารภาพเพิ่มค่ะไม่รู้แบบ ตัดเพาะอะไรหรือเปล่า
บอกว่าก็สมัยเด็กผมฝังใจ เพื่อนมีมือถือกันหมดเลย
แต่ผมไม่มี ก็เลยอยากมีบ้าง ใช่ ใช่ แต่เขาบอกเขาเริ่มจากก่อเหตุ อะไรยังไง แล้วมาขโมยขโมยมือ ถืออย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
ขโมยโทรศัพท์เล็กน้อยหลังจากนั้นลุยกวาดหมดยกร้านเลยค่ะ
ของกลางบางส่วนขายไปแล้วด้วยนะคะ
บางส่วนเขาอ้างว่ายังไงรู้ไหมเขาบอกผมเอาไปให้คนเร่ร่อนนะ
ผมไปทำบุญนะ เอามือถือไปให้คนเร่ร่อนแถวสนามหลวงแถวหัวลำโพง เหรอ
บางส่วนก็เอาไปแจกให้คนในพื้นที่บ้านเกิดที่นราธิวาส
การให้แต่ละครั้งเนี่ยผมให้เงินเขาด้วยให้มือถือเขาด้วย

แต่เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นโจรโรบินฮูด

ขโมยของไปช่วยเหลือคนเขาอ้างแบบนี้ค่ะ

แล้วเนี่ยก่อเหตุลักษัพมาแล้วตั้งเก้าคดีเก้าพื้นที่นะคะ
สภ.เมืองยะลาสภ.หัดใหญ่สภ.เมืองพัทลุงนครศรีธรรมราชหนองบัวลำพูอุบลราชธานีหัวหินและสน.สายไหม
ถูกออกไม้จับอีกสี่คดีค่ะ
สารจังหวัดยะลาสารอาญามีนบุรีสารเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดสงขลาและศาลจังหวัดพัทลุง

หลังจากนี้ก็ต้องส่งตัวให้ตำรวจในแต่ละพื้นที่ดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ

คือในชีวิตของโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย
คุณขโมยของเขาแล้วไปให้คนอื่นคุณบอกคุณเป็นโรบินฮูดไม่ได้นะ

พนักงานในร้านไม่รู้โดนอะไรด้วยหรือเปล่า